เมื่อกี้จากน้องบอยมาน้องมีดีนะครับ

น้องมีดีหุ่นยนต์ช่วยเสริมพัฒนาการ
ในเด็กพิเศษของมหาวิทยาลัยมหิดล

แล้วก็สามารถช่วยเด็กที่มีสมาธิสั้นนะครับ
อยู่ที่เด็กที่บ้านสิทธิดา
พัฒนาการเด็กอำเภอบ้านโป่งได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ
ให้เด็กเขามีความสุขและมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ

มีดีเป็นหุ่นยนต์นะครับ
โดยคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล
จัดโครงการพัฒนาหุ่นยนต์ขนาดเล็กเสริม
การกระตุ้นพัฒนาการในเด็กพิเศษแล้วก็เปิดอบรมถ่ายทอดความรู้
ให้กับคณะครูนักกิจกรรมบำบัด
รวมทั้งเด็กพิเศษที่บ้านสิทธิดา
ศูนย์พัฒนาการเด็กอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับ
น้องมีดีเนี่ยตัวเท่านี้นี่น่ารักแอบ

โดยเป็นหุ่นยนต์ช่วยเสริมการกระตุ้นทักษะ
การสื่อสารทางร่างกายและการพูดนะครับ
ซึ่งทางหน่วยงานเขาก็ได้นำมาทดลอง

ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กตัวนิดเดียวพกพาได้
แต่สามารถจดจำคำพูดตอบคำถาม
และสื่อสารกับเด็กได้ด้วยนะคุณนะครับ
มีการชื่นชมและให้กำลังใจเด็กด้วย

หรือให้เด็กเคลื่อนไหวตามจังหวะเพลงจากหุ่นยนต์ได้ด้วย
นี่ก็เป็นการเรียนรู้จากหุ่นยนต์เนี่ยนะฮะ
นี่เขาพูดคุยกันตอบโต้สื่อสารกันได้นะครับ
ซึ่งผลการทดลองการเรียนรู้จากหุ่นยนต์นะ
เด็กก็ได้เรียนรู้ได้ดีกว่าการเรียนรู้จากคนนะครับ
แล้วก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน
พร้อมกับช่วยแบ่งเบาภาระการดูแลของครูผู้ดูแล
ในอนาคตนะครับยังเตรียมการต่อยอดขยาย
ยังโรงเรียนและโรงพยาบาลอีกด้วยนะครับ
เห็นไหมเด็กเขาก็มีสมาธิตั้งใจนะครับ
ที่จะโต้ตอบกับหุ่นยนต์ด้วยนี่ก็มีความสุขนะ
ด้านของผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการเด็กพิเศษ
บ้านสิทธิดานะครับคือผอวุฒิกรพันธ์ยิ่งยก
บอกว่าต้องขอขอบคุณเลยขอบคุณมหาวิทยาลัยมหิดล
ที่นำหุ่นยนต์มาช่วยกระตุ้นส่งเสริมพัฒนาการของเด็ก
ทำให้เด็กมีความสุขและมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะครับ
สำหรับบ้านสิทธิดานั้นเป็นสถานที่ให้ความช่วยเหลือเด็กพิการ
เด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสตั้งแต่อายุ สี่ถึงสิบแปด ปีนะครับ
เน้นการพัฒนาฟื้นฟูด้านร่างกายและที่สำคัญคือด้านจิตใจ
เพื่อให้เด็กกลุ่มนี้สามารถช่วยเหลือตัวเอง

โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายดีนะครับ

คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ค่ะ